วันนี้กลับมาติดตามคดีสะเทือนใจ

เมื่อวานนี้หลายคนช็อกมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ลูกแท้ฆ่าหันศพแม่ของตนเอง
ชิ้นส่วนเอาไปแช่ในตู้เย็น
ที่สำคัญนะชิ้นส่วนมันไม่ได้มีการใส่ทงใส่ถุงอะไรเนอะ

แต่ต้นสายปลายเหตุเรายังไม่ทราบ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็ไม่อยู่แล้ว

นะฮะเอาไปดูเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ท่าข้ามคุณผู้ชมนะฮะ
ตำรวจสนท่าข้ามแพทย์โรงพยาบาลสิริราช
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ฆ่าหันศพยัดตู้เย็นในบ้านพัก
ย่านท่าข้าม ยี่สิบแปด กรุงเทพมหานคร
พอไปถึงนะฮะพบศพของผู้หญิงคนหนึ่ง
โดนฆ่าหันเป็นชิ้นยัดในตู้เย็น
คือคุณผู้ชม ขนาดเราเซ็นเซอร์แล้วคือคุณผู้ชมยังสามารถเห็นได้ใช่ไหมคะ คือชิ้นส่วนมนุษย์ เปิดมาเห็นเลยอะ เออ บางส่วนอยู่ในถุงบางส่วนเนี่ยเห็นไหมชี้โดชี้เดออกมาอย่างเงี้ย

มีหัวมีลำตัวเนื้อสวงอก

แขนซ้ายอยู่นะ

แต่แขนขวาเนี่ยไม่มีใส่ถุงอะเนี่ย

มันยัดเข้าไปดื้ออย่างนั้นเลยค่ะอยู่กับเนื้อหมูอะเอาอย่างนี้ น่ากลัวมากเลยครับ
ส่วนลำตัวเต็มไปด้วยบาดแผลถูกของมีคมทิ่มแทงครับ นะทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนับดูเป็น
แผลนอกจากนี้ยังมีอวัยวะภายในหลายชิ้น
อยู่ในชักโครกห้องน้ำชั้นล่าง
ใกล้กันพบร่างของลูกชายของผู้ตาย
ถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่
ตอนแรกอาการสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

เนี่ยครับเป็นภาพที่น่ากลัวเหลือเกินนะ
ทราบชื่อคือฝ่ายแม่เนี่ยนะฮะ
นางสาวยุมรีเถาวันอายุ

ลูกชายคือนายศิระสมเด็จอายุยี่สิบปี

อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
แล้วในที่เกิดเหตุตำรวจไปค้นมีมีดทำครัวถูกล้างสะอาดเรียบร้อย
มีค้อนในลิ้นชักก็เก็บทั้งหมดเป็นหลักฐาน
ขนาดมีดหั่นหมูหั่นแป๊บเดียวมีดมันยังไม่คมแล้วเลย

แล้วทำไมมีดอันเดียวมันถึงทำให้คนตายได้ขนาดนั้น
ซึ่งเป็นคนไปพบว่าศพอยู่ตรงนั้นให้การ
ตนเองกับผู้ตายทำธุรกิจกับเรื่องของไฟแนนซ์รถยนต์ด้วยกัน
คืนของวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาตอนสองทุ่มพยายามโทรหาผู้ตายหลายครั้ง
จะคุยกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจแต่ติดต่อไม่ได้
กระทั่งเมื่อวานยี่สิบห้าไปหาที่บ้านเห็นรถของผู้ตายจอดอยู่
คิดว่าต้องอยู่ที่บ้านสิ ก็พยายามจะเข้าไปเข้าไปในบ้านไปเจอลูกชายของผู้ตาย อืม
ใส่เครื่องแบบนักศึกษาอยู่ก็ถามหาว่าแม่ไปไหนอ่า
ลูกชายบอกว่าก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับแต่คือทางด้านของเพื่อนเห็นว่า
ทำไมทรัพย์สินของผู้ตายยังอยู่ พฤติกรรมลูกชายก็แปลก
ข้าวของกระเป๋ายังวางอยู่ในบ้านจึงเชื่อว่าน่าจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้น
กับผู้ตาย ก็เลยตะโกนเรียกแต่ว่าไม่มีเสียงตอบกลับมา
ตอนแรกก็พยายามยื้อยุดกันอยู่กับกับลูกชายผู้ตาย อืม
พักหนึ่งฝ่ายหญิงชายคู่นี้เดินออกมาจากบ้าน
เพราะว่าลูกชายจะออกไปแล้ว นะลูกชายกำลังจะเอา
แจรถเนี่ยไปสตาร์ทรถออกไปสักพักหนึ่งฝ่ายหญิงชายที่เป็น
เพื่อนก็วิ่งสวนเข้าไปในบ้านเอกใจเห็นตู้เย็นมันแง้มอยู่
ไปเปิดตู้เย็นดูไปพบชิ้นส่วนของเพื่อนเขาอยู่ในตู้เย็น
หันไปจะถามลูกชายสักพักหนึ่งฝ่ายลูกชายเอาปืนยิงตัวเอง
ล้มลงไปกองกับพื้นครับ ตั้งสติได้ โทรไปหาตำรวจให้มาตรวจสอบ
นะฮะแล้วก็เอาตัวของลูกชายนั้นส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาไปฟังเสียงเพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟังนะครับ
แล้วหนูไปดูกระเป๋าอยู่ทุกอย่างอยู่ตามปกติเพื่อนหนู
มันต้องเอาทุกอย่างไปนี่คือดูชั้นไหนดูชั้นบนหรือชั้นล่าง
ชั้นสอง ขึ้นไปชั้นสอง ใช่หนู ไปที่ห้องเลย ใช่
ที่ห้องที่ห้องก็มีการนอนกันอะไรหมดเลยแต่คนไม่อยู่
แต่มั่นใจว่าต้องอยู่แต่หนูหาไม่เจอแล้วพยายามจะผลักหนูออกมา
แล้วหนูก็เลยกลัวแล้วผู้หญิงคนเดียวหนูก็เลยออกมาตั้งสติอยู่หน้าร้าน
หน้าบ้านแล้วก็โทรหาพี่ดาโทรหาพี่เขามา อืม แล้ว มายืนรอเกือบชั่วโมงอะ
แล้วน้องเขาก็แต่งตัวเหมือนจะออกไปโรงเรียนเราก็กดสวิตช์รถ
แม่เขาเหมือนจะออกไปข้างนอกแล้วหนูกับพี่ก็เลยสวนเข้าไปเลย
ว่าจะไปไหนเขาบอกจะไปโรงเรียนให้ทันบ่ายสอง
ซึ่งอีกสิบห้านาทีจะบ่ายสองมันเป็นไปไม่ได้พวกหนูก็เลยสวนเข้าไป
แล้วก็เลยแยกกันหาอีกรอบก็ไม่เจอ แล้วพี่เขาก็เลยไปเปิดตู้เย็น
หนูก็เลยไปเห็นเพื่อนหนูอยู่ในตู้เย็น แล้วแล้วพอเห็นปั๊บแล้วยังไง

ยิงที่ไหน ยิงทางนู้น ยิงข้างใน แต่หนูไม่เห็น

คนตั้งคำถามว่าแล้วทำไมเพื่อนต้องไปค้นบ้านเขา คือหลาย
เพราะว่าหลายคนดูแล้วรู้สึกว่าเรื่องมันดูไม่เป็นเหตุเป็นผลกัน
คือถ้าลูกป่วยซึมเศร้าจริงมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เคยเห็นแต่คนที่เป็นโรคซึมเศร้าทำร้ายตัวเอง
และถ้าทำเนี่ยปกติคนที่ป่วยทางจิตหรือเป็นโรคแบบนี้
ไม่น่าจะมาเก็บหลักฐานสะอาดเรียบขนาดนี้

แล้วถ้ามีคนมาเจอแทนที่จะยิงตัวเองยิงคนเจอไม่ดีกว่าเหรอ
หลายอย่างหลายอย่างที่สำคัญเพื่อนของน้องที่เป็นคนก่อเหตุบอกว่า

ทำไมปืนที่เห็นที่มือมันอยู่ที่มือขวาล่ะ
ไม่แปลกหรอกค่ะเราเป็นหลานสาวผู้เสียชีวิต

เคยมีเรื่องบาดหมางกันชนิดที่ว่าตัดเพื่อนเลยนะคะ

เราเองยังงงเลยค่ะว่าไปอยู่ที่บ้านนั้นได้ยังไง
แล้วลูกชายก็ไม่น่าจะคิดทำได้ถึงขนาดนี้
คือผู้หญิงที่บอกว่าเป็นเพื่อนของผู้ตายแล้วไปเจอเนี่ย
เขาอ้างว่าเขาเป็นเพื่อนแล้วก็ทำธุรกิจด้วยกัน

ผู้ตายไม่รับโทรศัพท์ก็เลยเอกใจก็เลยมาที่บ้าน

มาพร้อมกับลูกน้องเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสองปี

หลายคนยังคงตั้งข้อสงสัยสังเกตอยู่
แต่เรายังไม่สรุปว่าใครเป็นคนทำ
นักข่าวไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางอำพรงามดี
อายุห้าสิบหกอยู่ในเหตุการณ์ในช่วงที่พบศพ

ตอนสี่ทุ่มคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เพื่อนบ้านข้างบ้านของผู้ตายเล่าให้ฟัง
ได้ยินเสียงคนในบ้านมีการทุบผนังหลายครั้ง
แต่ไม่มีใครเอกใจสงสัยว่าบ้านนี้มันเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็มันดึกแล้วก็ไม่มีใครออกมา
อีกคนนึงญาติของผู้ตายคือคุณวีรศักดิ์
เดินทางมาจุดเกิดเหตุแล้วบอกว่าลูกชายกับผู้ตายเนี่ย
ทั้งคู่ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
แต่ทราบว่าลูกชายของผู้ตายมีอาการเป็นโรคซึมเศร้ามาสองปี
ส่วนตัวไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เป็นมานานแล้ว ไอ้นี่ว่าเป็นนานหรือไม่นานผมไม่รู้นะแต่คือ ใช่ น่าจะ สองปีสองปีเนี่ยมียา มียากินตลอด ประวัติที่ผ่านมาพี่ติ๊กเนี่ยเคยมีปัญหาดุลูกรุนแรง ตอนช่วงเข้าวัยรุ่นหรือช่วงป่วยนี่ก็ไม่มี ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ
นึกไม่ออกครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้
มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ฮะ

เพื่อนของผู้ตายคนหนึ่งมาจุดเกิดเหตุแล้วบอกเหมือนกันว่า
ผู้ตายหมายถึงแม่เนี่ยรักลูกคนนี้มาก
แม่ลูกคู่นี้ไม่เคยทะเลาะกันเลย
เป็นไปไม่ได้ที่ทะเลาะกันถึงขั้นกับต้องฆ่าแม่

ชคชัยงามวงผู้บังคับการตำรวจนครบาน
บอกว่าบ้านหลังนี้มีผู้ตายอยู่กับลูกสองคน

เนื่องจากว่าสามีกับผู้ตายแยกทางกัน
จากการถามญาติที่มาดูศพลูกชายเป็นโรคซึมเศร้ามาสองปี
ประกอบกับวันที่เกิดเหตุพบยามโรคซึมเศร้าด้วย
พอมีคนไปเจอศพแม่อาจจะคิดสั้นขึ้นมา
กลัวขึ้นมาหยิบปืนขึ้นไปจ่อขมับตัวเองจนเสียชีวิต
ส่วนมีดทำครัวที่พบมีการทำความสะอาดเรียบร้อย
มาในห้องครัวก็จะส่งทั้งหมดให้กับกองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบหามูลเหตุที่แท้จริงแล้วต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนทำกันแน่
นะครับอันนี้เป็นคดีใหญ่ซึ่งต้องตามกันต่อนะครับ ใช่ค่ะ